เรื่องเล่าจากปากกู้ภัย
ใช้ชื่อเรื่องว่าผีเตะปาก
จริงแล้วกู้ภัยคนนี้เขาก็อยากจะเล่าถึง
การทำหน้าที่ของเขาในการที่จะไปกู้ศพ

ว่าวิธีการในการกู้ศพงมศพเป็นอย่างไร
แต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์ผีเตะปาก

คุณผู้ชมฮะฟังเรื่องนี้นะครับผู้ใช้เฟซบุ๊ค
ที่ชื่อว่าเฉลิมพลใหญ่หงยนต์
ได้โพสต์เฟซบุ๊คพร้อมกับภาพการปฏิบัติหน้าที่

ที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตกคลอง

จังหวัดกาญจนบุรีอย่างที่บอกไป
ให้ชื่อเรื่องว่าผีเตะปากนะครับ
ผู้โพสต์เป็นกู้ภัยระบุว่าวันเกิดเหตุ
ช่วงประมาณสองทุ่มก็ได้รับแจ้ง
ว่ามีเหตุรถพ่วงข้างเสียหลักตกลงไป
ในคลองนะฮะก็เลยลงไปช่วยกับลูกน้องสองคน
ถึงที่เกิดเหตุก็ค่ำมืดแล้วสามทุ่มกว่าแล้ว
ได้ข้อมูลว่า ตัวผู้หญิงนะคือกู้ภัยเขาเรียกว่าคุณป้านะครับ
คุณป้ามีคนช่วยขึ้นมาได้แล้ว
ส่วนตัวสามีของคุณป้าคือคุณลุงจมน้ำหายไป
ทีนี้ครับหายไปพร้อมรถพ่วงก็ต้องหาทั้งรถพ่วง

ลูกน้องที่ดำลงไปในน้ำก็พยายามหารถพ่วง
จนกระทั่ง ยี่สิบ นาทีเจอรถพ่วงก็ใช้เชือกผูก
แล้วก็นำรถพ่วงขึ้นมาแต่ทีนี้แหละครับ
กู้ภัยคนที่โพสต์เนี่ยเขาก็ดำลงไป
เพื่อจะค้นหาศพของคุณลุงดำไปเรื่อยประมาณสองร้อยเมตร
เกิดเหตุการณ์ขึ้นคือเขาบอกไม่รู้นะ
ใครเนี่ยเอาเท้ามาเตะปากเขาเขาเต็มแรงป้าบเลยนะฮะ
เมาส์เมาส์ก็คืออุปกรณ์พวกออกซิเจนนะนะ
เกือบหลุดออกจากปากทีแรกนึกว่าเจ้าลูกน้องเนี่ย
ลอยตัวตามมาแล้วก็ลอยตัวนำไปแล้ว
เท้าเนี่ยมาเตะปากโดนผมเขาก็เลยคว้าคว้าขาเอา
แล้วก็ต้องให้สัญญาณด้วยวิธีการกระตุกกระตุก
ว่าแกเตะปากฉันฉันอยู่ตรงนี้นะ
จะได้ดำแยกกันไปหาอีกจุดหนึ่ง
แต่ที่ไหนได้ครับเขาพยายามที่จะกระตุกขานั้นแล้ว
ขาข้างนั้นไม่กระดุกกระดิกเลยแข็งนิ่ง
ทีนี้เขาเลยลองดูอีกทีกระตุกอีกสองครั้ง
ปรากฏว่าขานั้นก็ยังเฉย
ดังนั้นเริ่มคิดแล้วล่ะว่านี่ต้องเป็นศพของคุณลุงแน่เลยนะครับ
ก็เลยให้สัญญาณให้ลูกน้องช่วยนำศพของคุณลุงขึ้นมาจากน้ำครับ
ทีมข่าวสอบถามไปยังนายเฉลิมพลหรือว่าพี่ใหญ่
เจ้าของโพสต์แล้วก็เป็นนักประดาน้ำสังกัดชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมา

แต่ว่าผมก็ทยอยเล่าเรื่องประหลาดลี้ลับในการทำหน้าที่ของผม

เขียนไว้แล้วมีคนสนใจมากนะครับ
หรือเท้าของลูกน้องจริงที่ดำน้ำแล้วแบบเออมาชนกันมาเจอกันหรือเปล่า

คือไม่ได้เท้านิ่งแล้วเราไปโดนเขาเอง
แต่มันเป็นลักษณะเหมือนเท้านั่นมาเตะเข้าที่ปากจริงคุณ
คือคุณเฉลิมพลเขาบอกแบบนี้นะครับ
แต่พอกระตุกเท้ากระตุกขาเขาปรากฏว่าทั้งแข็งทั้งนิ่ง

ก็เลยรู้ว่าเป็นศพของคุณลุงจริงนะครับ

คุณลุงอาจจะอยากบอกว่าลุงจมอยู่ตรงนี้